ส่วนการยึดเสือโครงที่วัดป่าหลวงตาบัวจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
วันนี้ดำเนินการมาเป็นวันที่สอง
หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้รับความร่วมมือจากเจ้าหน้าที่วัด

ก็ทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่เป็นไปอย่างยากลำบาก
แต่ว่าล่าสุดเจ้าหน้าที่ก็ที่จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
ก็สามารถจับได้แล้ว สี่สิบ ตัวนะครับ
แล้วก็จะทำไปจนถึงเวลาสองทุ่มของทุกวัน
จนกว่าจะได้เสือครบ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตัวครับ

ด้านหน้าวัดป่าหลวงตาบัวยานสัมปันโน
ตำบลสิงห์อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี
เพื่อปักหลักยึดเสือของกลาง

รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

และทหารจากกองพลทหารราบที่เก้า
ตำรวจภูทรจังหวัดกาญจนบุรีกว่า สองร้อย นาย

ใช้ปืนยิงยาสลบใส่เสือโครง
ล่าสุดสามารถจับเสือได้แล้ว สี่สิบ ตัว
ซึ่งจะจับไปจนถึงเวลาประมาณสองทุ่มของทุกวัน
โดยมีกำหนดการปฏิบัติงาน เจ็ด วัน
หรือจนกว่าจะจับเสือโครงได้ครบ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ตัว
ส่วนการขนย้ายเสือทำได้เพียงบางส่วนเท่านั้น
เนื่องจากมีอุปสรรคไม่ได้รับความร่วมมือ

รวมทั้งมีการปล่อยเสือออกจากกรงขัง

ส่วนเสือที่ทำการขนย้ายไปยังศูนย์

อำเภอจอมบึงจังหวัดราชบุรีเจ็ดตัว
เป็นเพศผู้สามตัวและเพศเมียสี่ตัว
สัตวแพทย์สังเกตพฤติกรรมหลังขนย้าย
พบว่าอาการปกติไม่มีภาวะเครียด
นอนสงบนิ่งและเล่นอยู่ในกรง
แต่จะเฝ้าดูอาการต่อเนื่องอย่างใกล้ชิดประมาณหนึ่งสัปดาห์
ช่วงเย็นวันนี้เจ้าหน้าที่ได้ให้อาหารมือแรก
เนื่องจากเสือที่ถูกวางยาสลบบางตัว

หากให้อาหารไปอาจทำให้สำลักจนเป็นอันตรายได้
และขณะนี้อยู่ระหว่างขนย้ายเสือเพิ่มอีกแปดตัว

จะนำเสือไปไว้ในความดูแลของสถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสน ห้าสิบแปด ตัว
ที่เหลือจะขนย้ายไปดูแลที่สถานีพ่อเลี้ยงสัตว์ป่าเขาประทับช้างอำเภอจอมบึง
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน